ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัด
ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิต
เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
ครับ คุณผู้ชมครับในชีวิตของเราจะต้องเจอกับวิกฤตชีวิตหลากหลายรูปแบบ
มากบ้างน้อยบ้างแต่วิกฤตโควิดในครั้งนี้
ไม่ว่าจะยากดีมีจนต่างได้รับผลกระทบกันทั่วหน้า
รวมถึงครอบครัวที่เคยอยู่ได้พอมีพอกินแบบครอบครัวนี้ครับ
พวกเขาได้รับผลกระทบแบบที่ชีวิตพวกเขาไม่เคยได้เผชิญมาก่อนเรื่อง
จะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ ชีวิตครอบครัวของหนูต้องมาเจอวิกฤตที่ย่ำแย่เพราะโรคโควิด
จากที่เคยมีกินมีใช้ทุกวัน

ลูกๆไปอาศัยข้าววัดกินเพื่อประทังชีวิตไปวันๆ
จากที่เคยค้าขายมีเงินทองใช้ไม่ติดขัด
กลับกลายมาเป็นหนี้เป็นสินจนเขาต้องตามมาทวงทุกวัน
หนูเครียดมากจนอยากจะหนีปัญหาไปให้พ้น

แต่หนูก็ไปไหนไม่ได้ต้องอยู่สู้เพื่อลูกเพื่อแม่เพื่อครอบครัวของหนู
ครอบครัวหนูอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าคนค่ะ

ทุกวันนี้แม่ก็ร่างกายไม่ได้แข็งแรงเท่าไหร่ค่ะ
ป่วยเป็นโรคปลายสมองอักเสบค่ะ อาการหน้ามืด
แล้วก็ลายตา ก็ร่างกายอยู่เฉยๆก็วูบ
พอมารู้ตัวก็ล้มนอนอยู่ที่บันไดแล้ว แม่ แม่เป็นอะไร?
พอปลายประสาทเราอักเสบก็เลยทำให้แขนเราอ่อนแรงไม่มีแรง
แม่เป็นคนไม่กล้าที่จะไปพบหมอหรือตรวจโรคใดๆทั้งสิ้น
เราไม่อยากไปโรงพยาบาลเราไม่อยากให้ลูกเสียสตังค์
แล้วก็ไม่อยากให้ลูกเต้ามีหนี้สินด้วย
และคนต่อมาคือน้องรัชชานนท์ค่ะ คือลูกชายคนโต
น้องเป็นเด็กที่สมาธิสั้น
ตรวจเจอเมื่อตอนอายุประมาณแปดขวบค่ะ
ตีตัวเขาตีหน้าอกตีขาแล้วก็เคาะหัว
อาการดึงผมตัวเอง ดึงในเวลาที่แบบ
คิดอะไรไม่ออกดึงจนหัวล้านก็ทำมาแล้วค่ะ
แล้วเพื่อนๆเขาก็ล้อด้วยครับแล้วว่าปัญญาอ่อนครับ
และหนูก็โกรธ แต่หนูก็อยากไปโรงเรียนอยู่ครับ
เพราะว่าก็ได้เรียนหนังสือก็ได้เรียนเก่งครับ
ส่วนลูกอีกคนของหนูก็คือลูกสาวค่ะ ชื่อน้องหนูดีค่ะ
อายุได้เจ็ดขวบแล้วค่ะ
หนูก็ ช่วยแม่ ทำเฟรนช์ฟรายบ้างหรือไม่ก็ช่วยแม่ขายของเล่น
อาจารย์ไม่มาน้องเจ็ดไม่มา
ลูกคนเล็กหนูนะคะ ชื่อน้องเทนเทนค่ะ อายุสามขวบ
หนูก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็มีแต่แม่นี่แหละค่ะที่คอยช่วยเหลือหนู
นอกนั้นก็ไม่มีใครเคยมาช่วยเหลือเลยแม้พ่อของลูกก็ไม่เคยติดต่อมาเลยสักนิดเดียวเลยค่ะ
หนูกับครอบครัวก็ได้มาเช่าบ้านตึกแถวอยู่ตรงข้ามโรงเรียนวัดชัยชิมพีค่ะ
แรกๆที่ได้มาอยู่ก็คือได้มาทอดเฟรนช์ฟรายทอดนักเก็ตขาย ขายขนมโบราณ ชิ้นละสามบาท ห้าบาท
รายได้ก็ดีอยู่ได้กินได้ใช้
มาถึงช่วงประมาณกลางเดือนมีนาค่ะ

พี่ผมกลัวโควิดมันตายนะถ้าติดอะ
ตอนนี้แม่ไม่ให้ออกจากบ้านเลยคงไม่มีคนมาซื้อพี่แล้วแหละ
จากวันหนึ่งขายได้สี่ห้าร้อย จนมาขายเหลือร้อยกว่าบาท
แล้วก็มาห้าสิบกว่าบาทยี่สิบกว่าบาท

เฟรนช์ฟรายก็ต้องทิ้งนักเก็ต
พวกขนมบางทีก็ทิ้งเพราะว่ามันหมดอายุ
บางทีพวกหนูหนูมันก็กัดกินหมดครับ
จนกระทั่งวันหนึ่งได้มีใบปลิว
กู้เงินด่วนกู้เงินนอกระบบยี่สิบนาทีได้รับเงินทันที

ไปเป็นหนี้เขาทำไม แล้วจะมีเงินจ่ายเขาเหรอ

ค่าบ้านไงเดี๋ยวจะค่ากินอีก
แรกยอมรับเลยว่าท้อไม่อยากสู้
จะได้ไม่ต้องเหนื่อยจะได้ไม่ต้องมานั่งใช้หนี้
จะได้ไม่ต้องมานั่งจ่ายค่าบ้าน
ก็ได้มีกำลังใจมาจากลูกนี่แหละค่ะ
ลูกบอกว่าสู้ๆนะเราต้องสู้นะ

ละแวกบ้านเก่าที่เคยอยู่คือ

แต่ก่อนเคยเช่าบ้านอยู่ที่นั่นก็เลยนึกถึงแล้ว
แถวนั้นมีแหล่งทำกินมีคนเยอะ

ขนมไหมคะ ขนมไหมคะ
เอาไป
เพราะว่าจะได้มีเงินครับจ่ายค่าบ้านเพื่อช่วยแม่ครับแบ่งเบาภาระ
แล้วก็วนกลับมาตรงข้างหลังคลองถม ค่ะคลองถมวัดตึกอย่างเงี้ยค่ะ
ก็วนกลับมาเพื่อแบบเออจะไปเอาข้าววัดกิน
ในใจเรารู้สึกน้ำตาน้ำตาตกในแล้วค่ะว่าแบบมันมาถึงจุดที่แบบต้องไปขอข้าววัดกินจริงๆแล้วหรอ
ต้องให้ลูกกินทั้งที่ลูกไม่ได้ชอบกิน
ส่วนใหญ่ก็มีแต่กับข้าวเผ็ดๆแต่ว่าหนูก็กิน
ก็เลยแก้ปัญหาโดยการเอาน้ำซุปมันนะครับมาราดใส่ข้าวครับ

ตั้งแต่เจอวิกฤตมานะคะก็เป็นห่วงอนาคตลูกมากขึ้นนะคะว่า
วันข้างหน้าถ้าเราไม่มีเงินสำรองหรือเงินทุน
อย่างนี้ค่ะลูกเราจะอยู่ยังไงจะกินยังไง
ขอต้อนรับครอบครัวของน้องตายจากกรุงเทพมหานครครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี

ใช่ค่ะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมาสามปีแล้วค่ะ

จริงแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ครอบครัวของเราเนี่ยเห็นบอกว่าอยู่พอมีพอกินเลย

ลูกเต้าไปโรงร่ำโรงเรียนได้สบายเลย

ก่อนหน้านี้ก็คือเปิดร้านใช่ไหมคะ
แล้วก็ทำเฟรนด์ไฟล์ทอดนักเก็ตแล้วก็ขายขนมโบราณค่ะ

ตกเดือนหนึ่งก็สองหมื่นบาทได้ค่ะ

ถือว่าไม่ลำบากเลยนะคะ
แต่ต้องมาเจอกับวิกฤตเมื่อช่วงโควิดระบาด

จากที่เคยขายได้วันหนึ่งสี่ห้าร้อยบาท
กลายเป็นศูนย์ไม่มีรายได้เข้ามาเลยค่ะ

เพราะว่าคนเริ่มหายค่ะ
ทอดเฟรนด์ไฟล์เริ่มทิ้งแล้วเริ่มเหลือทิ้ง
ขนมโบราณเริ่มแบบเสียเริ่มหมดอายุ

เป็นบ้านเช่าเดือนละหนึ่งหมื่นบาทค่ะ

หนูไม่เคยมีเงินสำรองเลยค่ะ
หนูมีเงินก้อนเดียวที่มาลงทุนเปิดร้าน
แล้วเมื่อทำไม่ได้แล้วตอนนั้นมันเครียดถึงขนาดไหนครับตาย ตอนนั้นเครียดมากค่ะ จนเราได้มาเจอใบปลิวกู้เงินด่วนโทรเลยไม่ได้คิดเยอะอะไรเลยนะคะเราก็ขอกู้ไป สองหมื่น บาท ก็จะได้กลับมาแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น เพราะว่ามี ทำไมหมื่นห้าล่ะครับ
น้ำมันมีค่าเอกสารค่าเสียเวลาที่เขาได้มาหาเราอะค่ะ
อันนี้หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
เป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยซ้ำ

และอีกใจหนึ่งล่ะกังวลไหม

จะมีมาใช้เขาไหมจะมีมา

เขาเก็บเป็นดอกลอยค่ะ ดอกลอยหมายถึง

ถ้าเรายังไม่มีเงินต้นไปจ่ายเขาสองหมื่นบาท

จ่ายดอกวันละสี่ร้อยบาท

ก็ตกลงกันตรงนั้นเลยหน้างานเลยอย่างนี้เหรอ?

เขาบอกว่าคุณต้องจ่ายผมนะสี่ร้อย
ที่หนูตัดสินใจกู้ในเวลานั้น
เพราะหนูต้องจ่ายค่าเช่าบ้านไงค่ะ

จะต้องย้ายที่อยู่ให้เร็วที่สุดประมาณนี้ค่ะ

ไอ้หมื่นห้าเนี้ยเราก็จ่ายค่าเช่าบ้านไปแล้ว

และที่เหลือเราก็ซื้อข้าวซื้ออะไรให้ลูกกิน

ก็ได้ชำระจ่ายค่าน้ำและค่าไฟ

เขาบอกว่าจะมาบอกว่าไม่มีไม่ได้นะ

เรายังตกลงเลยว่าเราจะจ่าย
แต่เขาบอกยังไงหามาให้เขาแล้วกัน

ว่าแบบไม่อยากทิ้งภาระไว้ให้แม่
ก็คือลูกลูกทั้งสาม

กระโดดน้ำกันให้หมดเลยดีกว่าไหม
แต่อะไรทำให้ตายเนี่ยฉุกคิดขึ้นมาได้ครับ

เดี๋ยวเราก็ผ่านมันไปได้
หนูยังสู้เลยเนี่ยเห็นไหม

คำพูดของลูกแบบโอ้โห

ทำไมเราเป็นแม่เขาอะ
เราถึงไม่สู้ล่ะ ลูกเรายัง
ขนาดนี้เลย เขาเรียกตายเนอะ เขาเรียกตายค่ะก็เหมือนแบบเลี้ยงกันมาก็ให้หัดพูดว่าตายก็เลยกลายเป็นว่าติดคำว่าตาย ตายว่าตาย
แล้วตอนนี้หารายได้มาจากไหนกันอะ
เริ่มนึกถึงถิ่นเก่าที่เราเคยอยู่
นึกถึงที่ที่เราเคยขายของมาตั้งแต่เล็กเคยวิ่งเล่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ได้ย้อนกลับไปพาลูกไปคลองถมค่ะ
หนูก็เลยคิดขึ้นได้ว่าเราเอาของที่มีอย่างนี้
ของขนมโบราณหรืออะไรอย่างนี้ที่มีอยู่อะค่ะ

ก็เลยได้พาลูกก็วันที่จะไปขอข้าววัดกินนั่นแหละค่ะ

แต่ก็ยังดีไงที่ได้มีข้าววัดกินค่ะ
แต่ก็ไม่ได้คิดท้อนะคะวันรุ่งขึ้นก็ออกไปใหม่

ตายคะเดี๋ยวหนูขอไปเดินแยกขายได้ไหมคะ
ทำไมหนูก็ต้องขอแม่ไปเดินแยกขายอะลูก
เพราะว่าเพราะว่าหนูอยากไปขาย
และจะได้มีเงินแยกกับแม่ได้ด้วยค่ะ

ไปเดินขายไกลไหมลูกจากแม่ลูก
ก็ไปทั่วคลองถมในซอยอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไม่กลัวค่ะเพราะว่าถ้าเราได้เงินเราก็จะเอาไป

วันนี้ก็จำได้ค่ะได้มาเก้าสิบบาท
แล้วมีลูกค้าให้เกินบ้างไหมลูก

บางคนเขาก็จ่ายไปห้าสิบแต่เขาซื้อแค่สี่สิบบาท
แล้วได้ตังค์มาก็เอาไปทำอะไร

แล้วก็บอกแม่ว่าถ้าแม่จะใช้ก็ให้แม่ให้แม่ใช้นะคะ
คู่นี้นะแยกกันขายนะครับ
ส่วนคู่นู้นยายกับหลานคงแยกกันไม่ได้

จุดหนึ่งไหมยาย ใช่ไปคนละที่กัน
เรียกลูกค้าไหมเราอะเรียกครับเรียกว่าไงครับเรียกว่าเอาขนมไหมครับ
มีอะไรบ้างครับพ่อค้า มีมะขาม มะนาวต่างแห้งครับแล้วก็
แล้วก็ขนมปังครับ อืมขนมปังครับ อะไรขายดีที่สุดครับพ่อค้า
นมปังขายชิ้นละเท่าไหร่ครับ ชิ้นละยี่สิบครับ
สามชิ้นร้อยได้ไหมครับ อืม ได้ครับ ได้ครับ คิดก่อนได้สิครับทำไมจะไม่ได้ล่ะครับ
ได้ทิพย์บ้างไหมเราอะได้ไหม ได้ครับ
หนูดี มีอะไรอยากจะบอกกับแม่ตายไหม
ก็หนูรักแม่นะคะหนูจะบอกว่าบอกแม่ว่าหนูต้องสู้ๆนะ
ค่ะสู้ค่ะ
ตายเรามารายการวันนี้ครับเป้าหมายของเราคืออะไรวิกฤตที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวเราคืออะไร
หนี้สินค่ะมีหนี้สินอยู่ ไหนจะค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟ
หนี้ก็คือสองหมื่น ค่าบ้านค้างไว้อีกหนึ่งหมื่นเป็นสามหมื่น แล้วก็จะมีค่าน้ำค่าไฟด้วย หนี้สองหมื่นบาท สามหมื่น
ค่าน้ำค่าไฟ แล้วเดี๋ยวโรงเรียนเด็กเปิดเทอมมาก็จิปาถะอีกนะครับ
ฉะนั้นก็ตีซะประมาณสี่หมื่นขึ้นละ ขอให้โชคดีกับการตอบโจทย์สี่ข้อนะครับ ค่ะสี่หมื่นขึ้น
คุณผู้ชมครับโควิดทำให้กายป่วยได้แต่ใจของเราอย่าป่วยตามนะครับผมเอาใจช่วยทุกครอบครัวนะครับ

เรามาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของน้องตายจากกรุงเทพมหานครให้สามารถพิชิตโจทย์คำถามทั้งสี่ข้อได้
เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
ทำไก่ทอดและเฟรนช์ฟรายเขย่าจำนวนยี่สิบสี่ถาดภายในเวลาสามนาที